มีเรื่องที่จะต้องมาเตือนกันอีกแล้วล่ะครับ
เพราะว่าบางครั้งเราอาจจะคิดว่าไม่น่าเป็นอะไรนะ

มีหญิงสาวแม่ลูกอ่อนคนหนึ่งเพิ่งคลอดลูกได้สิบวันคุณเขียนมาสอน
แฟนก็ไปทำงานตัวเองก็นอนพักอยู่ในห้องเช่า
ก็เป็นห้องโชคดีนะติดติดกันหลายหลังนะครับ
ห้องเช่าอยู่เนี่ยอยู่แถวตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
ปรากฏว่ามีชายคนหนึ่งครับบุกเข้ามาจะข่มขืน
โชคดีนะยังดิ้นหลุดแล้วก็ร้องให้คนมาช่วยทันนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสายสายวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ต้องไปไล่ตามจับกันนะครับเพราะว่าคนร้ายพอถูก
คนที่เขาอยู่ข้างห้องเขาได้ยินเนี่ยก็วิ่งหนีเข้าป่าแล้วครับ
ลงไปมุดอยู่ในน้ำแต่จังหวะนึกว่าตัวเองเป็นตีใหญ่ไง
แต่ว่าหัวเห็นนะศีรษะมันโผล่เห็นผมอยู่นะครับ
เขาก็เลยไปตะครุบจับตัวกันได้แล้วก็เอาขึ้นมานะครับ
เนี่ยฮะท่านผู้ชมครับในป่ารกชัดเลยนะครับ
ชาวบ้านแถวห้องเช่าของหญิงสาวที่ถูกบุกเข้าไปจะข่มขืน
ก็ไปช่วยกันล้อมจับตัวนะครับ
ใช้เวลาอยู่สักประมาณสิบห้านาทีก็จับตัวได้
พอจับตัวได้เขาก็รุมประชาธรรมกันเล็กน้อยนะ
เขารอกันอยู่ข้างบนเลยล่ะนี่ตำรวจก็มานะครับ
แล้วขึ้นมานี่เหลือกางเกงในตัวเดียว

เพื่อกันอุจจาดทำยังไงรู้ไหมคุณเขียนมาสอน
เอาผ้าที่ใช้เวลาคุมศพห่อศพมาห่อไว้ให้นะครับ

ผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่มได้ชื่อว่านายพิเชษคำรัก
อายุสามสิบสี่ปีเป็นชาวชายภูมิ
อาการนี่คือมึนเมาเลยเมากาวพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง
นี่ก็ถูกเขาประชาธรรมไปนะครับ
ต้องช่วยรักษาพยาบาลนะครับ
เท่าที่จับใจความได้นายพิเชษบอกว่า
ไปซื้อยาเสพติดก็คือกาวนะครับ
ซื้อมาดมนะครับซื้อมาจากแถวหน้าห้างแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
พอสูดดมเข้าไปแล้วก็เดินไปเรื่อย
มาเจอห้องเช่านะครับของหญิงสาวที่เปิดประตูแง้มไว้
เห็นหญิงสาวนอนหลับอยู่ในห้องก็เลยเกิดอารมณ์
ก็ค่อยย่องเข้าไปถอดเสื้อผ้าของตัวเองเรียบร้อยหมดเลยนะ
เหลือกางเกงในตัวเดียวแล้วก็ไปขึ้นคร่อมเขานะครับ
ข่มขืนเขาแต่ว่าหญิงสาวรู้สึกตัวซะก่อน
พยายามขัดขืนตนก็ต่อยไปที่ท้องหนึ่งครั้ง
หญิงสาวก็ยังดิ้นรนขัดขืนอยู่แล้วก็หลุดไปเรียกให้คนมาช่วย
ตนก็เลยรีบวิ่งหนีแล้วก็ออกมา
ก็ลงคูน้ำไปเลยแต่ก็ถูกไล่จับได้
ส่วนหญิงสาวที่ถูกบุกเข้าไปจะข่มขืนนะครับ
อายุยี่สิบเอ็ดปีบอกว่าเพิ่งคลอดลูกมาได้แค่หนึ่งอาทิตย์นะครับ
ช่วงที่เกิดเหตุตนกับลูกอ่อนก็นอนอยู่ในห้องด้วยกันสองคนแม่ลูก
ประตูห้องก็เปิดเอาไว้เฉยไม่ได้ลงกรอนอะไรด้วยนะครับ
จากตนไม่ค่อยสบายแฟนก็ต้องออกไปทำงานนะครับ

ปรากฏว่านอนหลับอยู่ในมุ้งกับลูกครับรู้สึกตัวอีกทีคนร้ายเข้ามาจากไหนไม่รู้

คนร้ายก็บอกว่าขอทีเดียว

ตนก็บอกไปว่าทำหนูไม่ได้นะหนูเพิ่งคลอดลูกมาไม่ถึงสิบวันเอง

คนร้ายก็ต่อยตนเข้าไปที่ท้องหนึ่งครั้ง
ตนก็บอกว่าเจ็บ
แล้วก็บอกว่าหิวน้ำขอขอน้ำกินก่อนได้ไหม
คนร้ายก็ออกไปจะเอาน้ำมาให้
ตนก็เลยฉวยจังหวะนี้วิ่งหนีออกไป
เรียกคนมาช่วยเพื่อนข้างห้องได้ยินก็เลยมาช่วยกันครับ

บอกว่าทำเอาไม่ได้หนูเพิ่งออกลูกมาได้แค่สิบวัน แล้วทีนี้เขาไม่ยอมก็เลย ตีกันในมุ้ง แล้วทีนี้เขาก็เอาหมอนอุดหน้าต่อยท้อง หนูก็เลยบอกว่าหนูเจ็บ หนูหิวน้ำให้เขาเอาออก
เอาน้ำให้หนูหน่อย เขาก็ออกไปหนูก็เลยเดินตามออกไปข้างนอกแล้วหนูก็ตะโกนร้องเปิดประตู

แล้วทีนี้พี่แฟนพี่แฟนมามาเห็นพอดี
มาเปิดประตูเห็นพอดีก็เลยวิ่งเขาก็เลยวิ่งหนีออกไป
โชคดีคนที่อยู่แถวนั้นได้ยินแล้วก็มาเห็นพอดี

โอ้โหเนี่ยแม่ไอ้นี่มันก็แสบจริง

ใช่ค่ะอันนี้เขาก็แค่ปิดประตูเอาไว้
ไม่ได้เปิดอ้าซ่านะคือปิดไว้แต่ไม่ได้ล็อก

ก็ไม่คิดว่ามีอะไรตนก็นอนกับลูกอ่อนไอ้นี่มันมาจากไหนไม่รู้มันเดินเข้ามาเนี่ยเหมือนคดีที่น้องที่เขานอนหลับสนิทอะ ผู้คน ใช่
มันก็ไปเรื่อยมันเจอห้องไหนที่แบบประตูหลวมไม่ได้ล็อกมันก็ เข้าหมด มันก็เปิด เข้าไปนะคะอันตรายจริงค่ะ